เราอยากจะไปดูบรรยากาศสงกรานในแต่ละพื้นที่แล้ว
เริ่มต้นพื้นที่แรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จะมีบรรยากาศของวิถีชีวิตชาวมอนค่ะ
ที่เขาก็มาทำบุญตามประเพณีกันแบบคึกคักเลยทีเดียว

ติดตามกับคุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะ

วัดทองเบาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ชาวไทยเชื้อสายมอนนะคะกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะทำบุญนะคะ
ตามแบบวิถีชาวมอนกรุงเก่าค่ะ
โดยได้มีการสวดมนต์นะคะ
เพื่อที่จะขอเข้ามาพระสงฆ์เป็นภาษามอนค่ะ
รวมถึงได้มีการทำพิธีนะคะแห่ทงตะขาบค่ะ

เป็นผ้าที่ใช้บูชาพระพุทธเจ้านะคะ
เมื่อครั้งเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงค่ะ

ที่ชาวบ้านนั้นจะนำทงมาประดิษฐ์ไว้ที่นี่ค่ะ
รวมถึงจะมีการทำพิธีห่มเจดีด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านโพและตำบลขนอนหลวงนะคะ
พร้อมด้วยชาวไทยเชื้อสายมอนเสากระโดงค่ะ
รวมตัวการสวมใส่เสื้อสีขาวผ้าถุงสีแดงนะคะ

มาร่วมทำบุญตักบาทตามประเพณีชาวมอน

ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาเป็นประธานในการเปิดงานค่ะ

ก็ได้มีการสวดมนต์ให้พรพระค่ะ

รวมถึงมีการขอขมาพระสงฆ์ตามความเชื่อของชาวมอนค่ะ

ก็จะตั้งขบวนนะคะ

ทงตะขาบนั้นเป็นผ้าที่ใช้บูชานะคะ

เดินลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงนะคะ

ที่ชาวบ้านนั้นเชื่อกันอีกเช่นกันค่ะว่า
พระพุทธเจ้านั้นได้ทรงทำนายไว้ว่า

ที่นั่นจะมีชาวมอนอาศัยอยู่ค่ะ
โดยหลังจากการแห่ทงตะขาบแล้วนะคะ
ชาวบ้านค่ะก็จะมีพิธีส่งน้ำพระนะคะ

โดยจะใช้กระบอกไม้ไผ่นะคะ
ซึ่งวิธีการนั้นก็จะมีการเทน้ำลงในรางไม้ไผ่ค่ะ
เพื่อให้ไหลไปตามรางไปส่งน้ำพระพุทธรูป

ที่จะนั่งอยู่ในที่กั้นมิดชิดค่ะ
นางอารมณ์จุนสิกขีนะคะ
ชาวมอนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่า

จะค่อนข้างนับถือพระสงฆ์เป็นอย่างมากค่ะ
แล้วก็ไม่ให้ผู้หญิงนะคะเข้าใกล้พระสงฆ์ค่ะพระสงฆ์ค่ะ
จึงทำให้การเกิดส่งน้ำพระผ่านลางไม้ขึ้นมานะคะ
โดยพิธีทำบุญของชาวมอนนี้ค่ะ
ได้เริ่มขึ้นมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ

เป็นความเชื่อนะคะของคนมอนว่า
เราจะบูชาทงผืนผ้าให้กับพระพุทธเจ้า
ที่ท่านเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึง
ท่านไปโปรดพระราชมันดาบนดาวดึง
ก็จะทำมีการทำทงตะขาบ
มีแห่หงเพราะว่าเราเชื่อกันอีกนะคะ
ว่าพระเจ้าได้ทำนายไว้ว่า
ถิ่นฐานของชาวมอนเนี่ยจะมีรูปหงส์ค่ะ
หงแล้วก็ตรงนั้นจะเจริญในของพระพุทธศาสนา

ก็น่าจะเป็นชุมชนเดียวนะคะที่เป็นชุมชนมอน
แล้วก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชน ได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนี้อยู่ตลอดไป

มอนค่ะก็จะมีการถวายข้าวแช่นะคะ
รวมถึงทำพิธีห่มเจดีมอนค่ะ
ซึ่งเป็นเจดีเก่าแก่ของวัดนี้ด้วยค่ะ
สำหรับชาวมอนในพื้นที่ตำบลขนอนหลวงและตำบลบางโพอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
อาศัยอยู่เป็นชุมชนเล็กประมาณสามร้อยกว่าคนค่ะ
โดยอบพยพมาเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
ในสมัยสมเด็จพระนเรสวนมหาราชทรงกรอบกู้เอกราชค่ะ
ซึ่งเหลือเพียงกลุ่มเดียวนะคะที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็มีชื่อเรียกว่ามอนเสากระโดงค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของชาวมอน
แล้วก็เป็นการสืบสารประเพณีของชาวหมอนให้ยั่งยืนอยู่คู่ชุมชนต่อไปค่ะ
สำหรับประเพณีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเพณีอันงดงามค่ะ
แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะอยากที่จะมาสัมผัสวิถีชาวมอนกรุงเก่าแบบนี้นะคะ
ก็สามารถเดินทางมาได้วันพรุ่งนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกหนึ่งวันค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดทองบ่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอบคุณครับ อเจ้าพลอยสจี อเจ้าพลอยสจี ใส่ชุดไทยสวยออร่ากระจายเลย คุณ
ช่วงนี้เวลาผู้สื่อข่าวไปรายงานสดเนี่ยโอ้โหพอเราเห็นแล้วเห็นการแต่งตัวนะ ใช่
เป็นพี่หมื่นเป็นอเจ้ากันหมดเลยสวยงาม
ทุกคนทุกช่องเลยนะ ผมเห็นเดินตามข้าวสารสีลมแต่ใส่สบาย นะฮะแต่ถูกปะแป้ง หน้าขาวเลยนะฮะก็เป็นบรรยากาศสงกรานต์นะครับ ค่ะ